มาเหรอ

แม่นี้แม่แม่คนนี้เหรอแม่คนนี้เหรอ อ้าว แล้วแม่คนไหน แม่นเอา ไอ้ธันวา

คนเดียว มีได้กี่คน อ้าว ใคร สองคน เอา รถของนี่น่ะ

มีแต่ของธันวาทั้งนั้นเลย

อ ครับ มีซีฟู้ดใต้ดาวเหรอ มีเหรอ ซื้อมาเหรอ มีมี มี แม่ซื้อให้ แม่ซื้อให้ครับ แม่ซื้อให้เหรอ แม่แม่แม่แม่คนนี้เหรอ แม่ เอา ไอ้ อ้าว แล้วแม่คนไหน

เดินกลับไหมลูก เดิน แม่คนนี้แล้วแม่คนไหนอะลูก เออ อะไรวะห้าทุ่มครึ่ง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

น้องก็อยู่ดีๆก็ถามขึ้นมาว่าแม่คนนี้เหรอ ผมก็อึ้งเหมือนกัน แต่
ชื่ออะไรจ๊อบ แม่อะไร แม่ตา แม่ตา
เฮ้ย ไหนไอ้ธันวา

มาอย่าอย่าชักศึกเข้า บ้าน มา